หนึ่งนโยบายของรัฐบาลก็คือการทวงคืนผืนป่านะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็มักจะจับผู้กระทำผิด

จะมีแนวคิดที่จะต้องปรับการทำงานในเชิงลุกมากขึ้น
และนั่นก็คือที่มาของหน่วยชุดเฉพาะกิจ

พร้อมกับแต่งตั้งนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

เพื่อหวังที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการเดินหน้า
ปราบปรามผู้ที่บุกรุกทรัพยากรป่าไม้
และดำเนินการทุกอย่างภายใต้กฎหมายและก็ความถูกต้อง
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
วันแรกของการเปิดตัวศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ
พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่า
ภายใต้ชื่อหน่วยเฉพาะกิจพญาเสือ
หวังแก้ปัญหาการลักลอบตัดไม้
ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
และเพื่อให้สอดรับกับนโยบายทวงคืนผืนป่าของรัฐบาล
ที่กำหนดให้ได้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นทั่วประเทศ

ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้กรมอุทยานแห่งชาติ

ต้องเร่งหามาตรการแก้ปัญหาเชิงรุก

ผู้อำนวยการส่วนจัดการต้นน้ำปราจีนบุรี

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติปางศรีดา

ขึ้นตรงต่ออธิบดีกรมอุทยาน

จะเริ่มลงพื้นที่ในสัปดาห์หน้า
มีจุดเป้าหมาย สี่ถึงห้า จุดใหญ่ในภาคใต้และภาคตะวันออก
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่า
เฉพาะกิจพญาเสือเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษ
มีเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ นายทำหน้าที่เข้าปราบปราม
จับกลุ่มผู้กระทำผิดในพื้นที่อุทยานได้ทั่วประเทศ
โดยรับคำสั่งและขึ้นตรงกับอธิบดีกรมอุทยาน
ไม่ต้องขึ้นตรงกับผู้อำนวยการส่วนพื้นที่เหมือนที่ผ่านมา
บางสิ่งบางอย่างมันมันรอไม่ได้แล้วนะครับ
เนื่องจากการดำเนินการที่ผ่านมากรมอุทยาน
ในพื้นที่มันเกิดมีปัญหาบางบางประการ
ไม่ว่าจะเป็น ผู้มีอิทธิพล
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองหรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะงั้นในส่วนของที่ตั้งชุดนี้มาเนี่ย

ส่วนกรณีปัญหาความไม่เข้าใจของกลุ่มกะเรียง
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
นายชัยวัฒน์ลิมลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือกล่าวว่า
มองที่แนวทางการทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประเทศมากกว่า
ซึ่งที่ผ่านมาได้ต่อสู้และพิสูจน์ความบริสุทธิ์ทุกคดีแล้ว
พร้อมประกาศว่าชุดพญาเสือไม่ใช่ชุดปฏิบัติที่โหดร้าย
และจะดำเนินการทุกอย่างภายใต้กฎหมายและความถูกต้อง

ว่ามองถึงการปกป้องทรัพยากรป่าไม้ของชาติเนี่ย

ในตัวผมเองเนี่ยผมบอกไว้ว่าถ้าเป็นคนดีไม่ต้องกลัวผม
ไม่ต้องกลัว ทัพพญาเสือพญาเสือ
นะครับไม่ต้องกลัวพญาเสือเพราะว่าเราเราปกป้องทรัพยากร
คนที่ไม่ดีเท่านั้นที่จะต้องกลัวเราหรือว่าเกรงเรานะครับ
ส่วนที่เป็นคนดีอยู่แล้วหรือว่าคนที่เคยอยู่เดิมอยู่แล้ว
หรือว่าเป็นเป็นกลุ่ม ปากกยอหรือกลุ่มกะเหลี่ยงต่างๆที่อยู่ดั้งเดิมเนี่ย
คนสนับสนุนเราด้วยซ้ำเพราะเราจะปกป้องทรัพยากรให้เขา
ทั้งนี้บทบาทหน้าที่การทำงานของชุดเฉพาะกิจพญาเสือ
เน้นการทำงานเชิงรุก ยับยั้งการตัดไม้ และบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ
โดยมีแนวทางเช่นเดียวกับชุดพยักษ์ไพรของกรมป่าไม้
และชุดฉลามขาวของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ตามแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ที่ไม่อยากให้จับกลุ่มผู้กระทำผิดภายหลังลักลอบตัดไม้ไปแล้ว
สำหรับผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งแต่ละชุด
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปราบรามด้านการข่าว
และไม่มีประวัติเรียกรับผลประโยชน์
ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ต้องปรับโครงสร้างชุดเฉพาะกิจพญาเสือใหม่
โดยจะไม่ยกเลิกชุดเก่าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานเชิงรุกได้มากขึ้น
จากเดิมที่ยังไม่คล่องตัวเพื่อรองรับภารกิจปกป้องผืนป่าที่เข้มข้นมากขึ้น
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน